ครับปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะไปไหน
เพราะว่าผู้หญิงอายุหกสิบหกครับ
ขับรถเนี่ยฮะ นักประดาน้ำมานี่ใจไม่ดีแล้ว
เพราะว่ารถของเธอตกลงไปในคลองประปาครับ
ตรงนี้คือถนนเรียบคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูมาชุดประดาน้ำมาชาวบ้านมา
ขึ้นมาจากน้ำคือพุ่งตกลงไปในคลองครับ
ในรถที่นั่งคนขับพบศพนางสาววารินรัตนาธาราสวัสดิ์อายุหกสิบหกปีครับ
ตอนนี้ที่เหตุเกิดนะครับประมาณสามทุ่มที่ผ่านมา
พลเมืองดีนะครับที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเขาจอดรถอยู่ใกล้สะพานข้ามคลองนะ
เห็นรถคันเกิดเหตุขับมาตามปกติแหละแต่มาจอดอยู่ สองสาม นาทีก็นานพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็พุ่งตกลงไปในคลองครับรถค่อยค่อยลอยออกจากฝั่งไปลอยออกจากฝั่งไป
ตัวเขาเนี่ยพลเมืองดีก็พยายามจะว่ายน้ำไปช่วยแต่ไปยังไม่ทันถึงรถจมซะก่อนนะครับ
ก็ช่วยกันเอาเชือกไปผูกท้ายรถเอาไว้เพื่อไม่ให้รถมันจมหรือไหลไปไกล
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
หลังจากนั้นนางสาวพัทริยารัตนมนตการอายุสามสิบปีคนนี้เป็นใคร
เป็นหลานครับเป็นหลานของผู้เสียชีวิตมาถึงที่เกิดเหตุก็เล่าบอกว่า
น้าเนี่ยขับรถมาจากสมุทรปราการจะไปทำบุญกับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปทำบุญที่ไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนของน้าอยู่ไหนน้าบอกแค่ว่าเดี๋ยวทำบุญเสร็จเนี่ยจะมานอนบ้านของเธอ
ซึ่งก็แปลกใจว่าน้ำมาตรงนี้ทำไมที่ผ่านมาน้ำไม่เคยมีปัญหาอะไร

เขาไม่ได้บอกอะไรเลยเขาแค่บอกว่าจะมาหาเพื่อน แต่ว่าคือ ตอนเนี้ยเขากำลังจะกลับไปที่บ้าน อืมปกติเขา

เขาอยู่สมุทรปราการ

คุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไปดูซิที่เกิดเหตุมันเป็นยังไง
ไปเจอเบาะแสสำคัญคุณผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยเห็นเห็นรอยล้อไหมเนี่ยครับ
คือตรงนี้เนี่ยมันมีรอยของล้อรถนะครับคือลักษณะคือแล่นลงไปในริมคลองประปา นี่ไง
เนี่ยห่างจากจุดเกิดประมาณร้อยห้าสิบเมตรแล้วเลี้ยวกลับขึ้นมาบนถนน
จากนั้นไปพบรอยล้ออีกจุดห่างจากสะพานปูนข้ามคลองไปประมาณห้าร้อยเมตรในลักษณะเลี้ยวซ้าย
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ผู้ตายเนี่ยขับรถตกลงไปในคลอง ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นแล้วบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวถนนตรงนี้
ถนนลูกรังนะไฟส่องสว่างไม่มีหรอกแล้วก็คนทั่วไปอะ
เขาไม่มาใช้หรอกจะมีใช้ก็คือชาวบ้านที่อยู่ด้านในในนู้นน่ะ
แล้วก็หลงหลงมาถึงปั๊บก็เลี้ยวรถผิดตกลงไปในคลองแต่
แต่เขายังต้องตรวจสอบนะครับว่าไอ้ล้อรถนั่นน่ะรอยนั้นน่ะ
มันเป็นรถที่ประสบอุบัติเหตุหรือเป็นของรถคันอื่นครับ อืมค่ะ เวลาเราขับรถไปตามริมคลองหรือข้างๆที่เป็นสระน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นเท่าตัวนะคะหรือแม้แต่การจอด